ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะกลายเป็นละครที่ฮิวใจคน
หรือไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะโด่งดังขึ้นมา
หรือมีเรตติ้งหรือติดทวิตอันดับหนึ่ง
เป็นละครไบโพล่าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะด้วยกัน
การประสบความสำเร็จของกิ่งมากกว่า
มากกว่าจำนวนเรตติ้งหรือมากกว่าอะไรทั้งหมดทั้ง

ฝราลจะพลงฝากงานก็ได้
ขึ้นมาเพื่อที่จะสอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับลูกสาวกิ่งอะค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็เขียนเป็นนวนิยายไว้เลยดีกว่า
กิ่งอยากจะสอนเขาเรื่องการมองคนที่รูปลักษณ์ภายนอก
กิ่งอยากจะสอนเขาเรื่องการ
ให้เขารู้ว่าบางทีเราคาดหวังอะไรแล้วเราไม่ได้ตามความที่เขาหวัง
มันต้องมีความผิดหวังอยู่แล้วชีวิตคนเรา
มันไม่มีใครจะได้อย่างที่หวัง

อยากจะสอนเขาให้เขารับมือกับสิ่งนั้นได้
เราเคยเป็นทั้งลูกที่ถูกพ่อแม่ตีกรอบ
คือพูดง่ายๆว่ากิ่งผ่านมาสองสถานะค่ะ
เป็นทั้งลูกที่ถูกตีกรอบคาดหวังให้เป็นครู
แล้วก็ มาเป็นแม่ ที่มีลูกแล้วกลัวว่าวันหนึ่งเราเองจะตีกรอบลูก
ดังนั้นเรื่องการหาข้อมูลหรือการอะไรอย่างเงี้ย
เราเลยเขียนมาจากความรู้สึกจริงๆของเรา
ยกเว้นเพศทางเลือกที่เราก็จะดูเอาจากคนรอบตัวค่ะ
เพราะว่ารอบตัวกิ่งมีเพศทางเลือกอยู่หลายคนเลย

คุณจ๋าเขาสามารถทำนวนิยายรอมคอมออกมาได้ตรงตามโจทย์

เพราะว่ามาตาลดานะเป็นผู้หญิงที่มีมีบุคลิกที่แบบว่า
ถ้าเยอะเกินไปก็คือผู้หญิงติงต๊องล้นปัญญาอ่อน

ทั้งตัวมาตาปูริมหรือตัวละครหลายๆตัวที่มัน มันไม่ได้มีแต่ด้านดีอะ
มันกลมๆ มันเป็นสีเทา
มันเป็นคนที่มีชีวิตจริงอยู่ในสังคมปัจจุบันนะคะ
สายนิยายเขาก็มาบอกว่าฉันไม่ดูหรอก
ก็บอกว่าฉันไม่ดูหรอกฉันไม่ดูนิยาย
ฉันแบบว่ากลัวออกมาแล้วแบบว่ามันไม่มันไม่เหมือนในนิยายอะไรอย่างนี้
แต่พอ casting ออกมาปุ๊บปรากฏว่าสายนิยายรอวันเปิดกล้อง
รอวันละคร on air ก่อนนักเขียนอีกค่ะ
คนที่อัปเดต ผลงานการทำละครก็คือแฟนคลับหนังสือไปเลย
เพราะว่าเขาแคสติ้งมาได้แบบเหมือนเดินออกมาจากหนังสือทีละคนทีละคนเลยอะค่ะ
ถ้าได้อ่านนิยายนะคะแล้วมาดูละครจะรู้ว่ามันแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลย
มีแต่เพิ่มให้มันดีขึ้นนะคะ
เขาช่วยส่งเสริมในจุดที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยกลบฝังในจุดด้อยอะค่ะ
อาจจะเป็นเพราะมันตอบโจทย์

แล้วก็ มันเป็นละครที่ช่วงนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมานานแล้ว
เป็นละครที่ผู้ใหญ่เหมือนตอบเหมือนแก้ตัวให้คุณพ่อคุณแม่

ในขณะเดียวกันก็คือเขาก็พยายามจะส่งต่อบอกกับลูกว่า
สิ่งที่พ่อแม่ทำน่ะมันคือความหวังดีนะ
พยายามที่จะบอกให้ลูกอะได้อธิบายให้พ่อแม่ฟังกลับกันไปว่า
บางทีความหวังดีของพ่อแม่มันก็ทำร้ายตัวลูกเอง
มันก็เลยตอบโจทย์คน สอง เจ นะคะ
บวกกับฝีมือนักแสดงด้วย
โทนสีดีมากเลยค่ะแบบ

ทุกๆอย่างมันดูน่ารักน่ารักจนแบบ
มีแต่คำว่าน่ารักน่ารักเต็มไปหมดอะค่ะ
ก็เลยแบบทำให้มันเป็นกระแสด้วย
มาตาลดาทำให้แม่เขาวางงานลง
มานั่งข้างๆทำให้ลูกเขาวางโทรศัพท์ลง

เป็นละครไบโพล่าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะด้วยกัน
กิ่งว่าตรงนี้มันคือความการประสบความสำเร็จของกิ่งมากกว่า